ดูเรื่องเงินทอนวัดนะคะซึ่งเป็นปฏิบัติการล้างบาป
ปราบอลัชชีอันนี้เขาเรียกกันอย่างนั้นนะคะ วันนี้ไปบุกตรวจค้นกุฏิที่วัดเขาทุเรียนครับ
เนี่ยค่ะตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
ไปกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่าหกสิบนายก็กระจายกัน
ตรวจค้นเป้าหมาย ห้า จุดในพื้นที่นครนายกนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพนะคะ
กรณีที่มีคนทำผิดทุจริตเงินอุดหนุนวัดนะคะ ก็ไปที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดเขาทุเรียน
ที่จังหวัดนครนายกนะคะเป็นที่จำวัดของพระสิทธิวรนายก
หรือเจ้าคุณแจ็คเจ้าอาวาสวัดแล้วก็เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครนายกด้วย
นะคะแสดงหมายค้นไปตรวจค้นหาพยาหลักฐานต่าง
เหล้าเบียร์หลายยี่ห้อเลยค่ะทั้งที่วางอยู่แล้วก็ที่อยู่ในตู้เย็น

นอกจากนี้นะคะก็ยังพบถุงยางอนามัย

นะคะเนี่ยค่ะในตู้เย็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ข้างนอกก็มีแล้วก็เจอถุงยางอนามัยด้วย

ซึ่งเจ้าคุณแจ๊คเนี่ยก็อธิบายบอกว่าเหล้าเบียร์เนี่ย

ส่วนถุงยางอนามัยเป็นของลูกศิษย์

ตำรวจก็แต่ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำนิมนต์ไปสอบปากคำ
รวมถึงนิมนต์เจ้าอาวาสวัดอื่น
ในพื้นที่นครนายกที่เกี่ยวข้องอีกสิบเอ็ด สิบเอ็ด วัด
ก็ไปสอบปากคำด้วยนะคะ
สำหรับปฏิบัติการนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมสืบเนื่องมาจากที่
ทางบกปปได้รับการร้องเรียน
ให้ตรวจสอบงบอุดหนุนวัดของสำนักพระพุทธศาสนา
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของนครนายก
เพราะว่าพบความผิดปกติ
แล้วก็ตรวจสอบไปจนกระทั่งไปพบว่านายนพรัช
เบนจวัฒนานันท์อดีตผอสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีทุจริตเงินทอนวัด
ในกรณีเก่าซึ่งตอนนี้หลบหนีกับพวกเนี่ยค่ะ
ได้ร่วมกับพระสิทธิวรนายกและเจ้าอาวาส
วัดต่างในพื้นที่ทุจริตเงินอุดหนุน
จากสำนักพุทธที่อนุมัติให้วัดต่าง

วงเงินงบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท
ก็เลยเป็นที่มาของการเข้ามาตรวจสอบตรงนี้นะคะ
หลังจากเจ้าอาวาสแต่ละวัดได้รับเงินอุดหนุนแล้ว
ก็จะถอนเงินสดออกมาทั้งหมด
ไปให้พระสิทธิวรนายก
แล้วจากนั้นก็แบ่งเงินบางส่วนทอนให้วัดต่างคืนไป

เพื่อเอาไปบริจาคให้กับวัดขาดแคลน
รวมเงินที่เจ้าอาวาสวัดเขาทุเรียนรวบรวมมาได้กว่าหนึ่งร้อยสิบล้านบาท
แล้วก็เอาเงินแบ่งกับนายนพรัช
หลังจากนั้นก็เอาเงินบางส่วนไปซื้อที่ดิน
ในนครนายกสามแปลงเนื้อที่กว่าสิบไร่
มูลค่ารวมประมาณสิบแปดล้านหกแสนบาท
แล้วก็ให้คนในครอบครัวถือใช้ชื่อถือกรรมสิทธิ์แทน
คดีนี้เนี่ยนะคะตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าคุณแจ็ค
คือเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเบียดบังทรัพย
เป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจหน้าที่
โดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐ
เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่
โดยมิชอบและทำความผิดฐานร่วมกันฟอกเงิน
โดยปล่อยตัวไปไม่มีการควบคุมตัวนะคะ
ส่วนนายนพรัชอดีตผอสำนักพุทธภรรยาแล้วก็ลูกเลี้ยง
ตำรวจออกหมายจับแล้วเข้าค้นบ้าน

ส่งให้อายการฟ้องต่อไปค่ะ